ของคุณเนี่ยเป็นผู้ชายอายุหกสิบใช่ไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะครับคุณผู้ชม
คือล่าสุดเนี่ยตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ย
ไปตามบุกจับผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีได้แล้วนะคะ
สารภาพบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมา
เมาแล้วก็ขาดสติก็เลยไปข่มขืนเขานะฮะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกจับตัวผู้ชายคนนี้กันหน่อยค่ะ

คุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่ขณะที่ตำรวจสพแม่เมาะ
แล้วก็ทหารจากค่ายประตูผา
ไปบุกรวบตัวนายเสกสิทธิ์วังโพอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดลำปาง
ในคดีข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แต่ว่าระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยนะ
ตำรวจแล้วก็ทหารก็เข้าไปแบบนี้ค่ะ
ระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยพอแม่ของผู้ต้องหาเนี่ย
ทราบว่าตำรวจทหารมานะจะมาจับตัวลูกชาย
เพราะลูกชายไปก่อเหตุคมคืนคนอื่น
โอ้โหเป็นลมล้มสุดเลยค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
ก่อนที่คุณแม่ของผู้ต้องหาจะมีอาการดีขึ้น
คดีนี้เนี่ย เกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่า
สักตีสองของวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาก็คือนายเสกสิทธิ์บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแม่เมาะนะคะ
ก่อนที่จะใช้กำลังข่มขืนผู้หญิงอายุหกสิบแปดปี
ขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ในห้องแล้วก็หลบหนีไป
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่แม่เนี่ยโอ้โหเป็นลมล้มพับเลยเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ก่อนจะพาตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายก็คือนายเสกสิทธิ์
มีบ้านพักห่างจากบ้านพักของผู้เสียหายไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ได้ออกจากบ้านไปกินเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งลูกชายของผู้เสียหายที่บ้าน

จากนั้นก็บุกเข้าไปก่อเหตุดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็นำกำลังไปบุกจับผู้ต้องหารายนี้ได้ที่บ้านพัก
โดยผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเมาเหล้าอย่างหนักก็เลยไม่รู้ตัว
ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรลงไปซึ่งตำรวจได้ตั้งข้อหาคือข่มขืน
กระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นโดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็
คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ